ยอดขายทะลุจนได้เป็นเอ่อ
ได้มงกุฎเพชรแล้วได้ตำแหน่งนี้ไปแล้วนะคะ
สำหรับสองสาวขายกล้วยทอดที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ
เซ็กซี่แค่ไหนเอาไปดูกันเลยค่ะ

ยิ้มหวานหน้าคมสวยสูงนะฮะ
ผิวขาวนวลเนียน
ผิวขาวดั่งกล้วยที่ยังไม่ได้ทอด

รัฐาวรวีสิริกุลวงภัยศาลอายุ ยี่สิบสอง ปี
ขายกล้วยทอดแบบนี้เป็นสาวประเภทสองสุดเซ็กซี่
คุณเฉลยแล้วเป็นสาวประเภทสองโอ้แต่สวยจริง
ที่กำลังโด่งดังบนโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
ยืนยิ้มหวานทอดกล้วยให้ลูกค้าที่ไปยืนรอหน้าร้าน
ร้านนี้เขาอยู่ริมถนนบ้านกอกหน้ามหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ

ตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น

น้องวินะคะเรียนจบชั้นปริญญาตรี

ผู้พี่ค่ะขายกล้วยทอดเพราะว่าชอบงานค้าขายอยู่แล้ว
ที่สำคัญน้องวิสุขใจที่ได้ขายของให้หนุ่ม

ไม่ใช่น้องวิคนเดียวอีกหนึ่งคนก็มี
น้องแอม น้องแอมวิภาพรนะคะ ก็สวย
อายุสามสิบปีเป็นเจ้าของร้านเดิมร้านกล้วยทอดนี่แหละ

ไม่คิดว่าจะขายดีขนาดนี้

ต้องยกความดีความชอบให้กับน้องวินะคะ

หลังจากที่ชาวเน็ตแชร์น้องวิแต่งตัวเซ็กซี่ขายกล้วยทอดค่ะ
ลูกค้าก็ทยอยมาซื้อเพราะว่าอยากเห็นตัวจริง

ช่วยให้ขายกล้วยทอดหมดตั้งแต่ตอนบ่ายเลยนะ
ทั้งที่ปกติเนี่ยร้านนี้คือร้านนี้เขาเปิดมานานแล้ว
ปกติขายหมดไปตั้งแต่หกโมงเย็น
แต่พอมีน้องวิสาวสวยพริตตี้เชียร์กล้วยแขกเข้ามา

ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะน้องวิค่ะ
จากนี้ลูกค้าแทบทุกรายค่ะไม่พลาด
แสดงว่าได้ที่มาก็คือแม่ค้าขายกล้วยทอดสุด

ชอบตรงเช็คอินนี่แหละปักหมุดแล้วเรียบร้อยใช่ไหมร้านนี้
แต่สวยนะทุกคนสวยทุกคนเลย
หน้ามอภาค ไปซื้อกัน ได้ ค่ะ นะครับ เออไปซื้อกัน ได้ นะ